ไปดูที่วอเล็กบอลหญิงทีมชาติไทยกันบ้างนะครับ
ออกเดินทางไปประเทศฟิลิปปินส์แล้ว
เพื่อลงแข่งขันวอเล็กบอลหญิง

โดยไม่มีสองคนนะครับ
ตัวหลักอย่างเพียวอัชรพรคงยศและก็แน

ซึ่งทางโค้ดด่วมดันัยศรีวัชระเมธากุล
หัวหน้าผู้ฝึกศรก็ชี้แจงว่าทั้งคู่เนี่ย

ให้พักอยู่ที่ไทยก่อนนอกจากนั้นนะครับ

ทำร่างกายให้แข็งแกร่งขึ้นนะครับ